คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าสถานการณ์
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดยาลานะครับ
ตอนนี้ตำรวจเร่งล่าตัวมือวางระเบิด
พร้อมตั้งสองประเด็นคือหนึ่งปมขัดแย้งทางธุรกิจ
แล้วก็สองเรื่องของการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองยาลาเข้าตรวจสอบเหตุระเบิด
บริเวณร้านจำหน่ายล้อแม็กซ์ริมถนนซิโรรสสายสอง
แยกสเตงโดยแรงระเบิดทำให้กระจกหน้าร้าน
และก็เพดานด้านหน้านะครับพร้อมวัสดุภายในร้านได้รับความเสียหาย
แล้วก็ยังพบสะเก็ดระเบิดและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
แต่ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
จากการสอบสวนนายอุสมานหะรงอายุ หกสิบเก้า ปี ยามประจำร้าน
บอกว่าร้านนี้เป็นของนายอาซีซันมูซออายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งขณะเกิดเหตุนายอาซีซันไปทำธุระที่ต่างจังหวัด

ก็นั่งกินอาหารอยู่บริเวณโรงเรือนด้านหลัง
จู่ได้ยินเสียงระเบิดก่อนจะเห็นควันคลุ้งไปทั่ว
ด้านตำรวจเปิดเผยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ

ขี่รถจักรยานยนต์นำระเบิดแสวงเครื่อง

มาวางไว้หน้าร้านก่อนจุดชนวน

จากนั้นหลบหนีมุ่งหน้าไปทางเรือนจำกลางยาลา
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งประเด็นว่าสาเหตุ
อาจจะมาจากความขัดแย้งทางธุรกิจ
หรือเป็นการสร้างสถานการณ์
ซึ่งจะเรียกนายอาซีซันเจ้าของร้าน
มาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
และหลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีโพธิ
สวยสุวรรณรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า

และชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดยาลา
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณที่เกิดเหตุ
จากเชื่อว่าสามารถบันทึกภาพคนร้ายไว้ได้
เพื่อจะเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ